ใช่ใช่ค่ะใช่

ไออารมณ์ไหนอยากจะลงรูปนั้น

ฟิลถ่ายละครกันเฉยๆเลยค่ะ

ขนาดนี้มันต้องเข้าใจถูก แน่นอน จริงเหรอไม่หนู คอมเมนต์หรือเปล่าลูก

แล้วอย่างพี่ ปั้นเอง ล่ะเขามา ได เขา มาถามเราไหมว่าคือใครใช่ค่ะค่ะ เออ เขา ถาม ไหมคะ

อันนั้นก็ เขาแซวว่ามาจาก

อ่าแต่คือเราก็แค่อยากจะลงเล่นๆแบบให้เข้าวันนั้น

เราลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าเป็นวันนี้
แล้วก็คือแบบคุยกับพี่ๆในกลุ่มนี่แหละ

อันนี้อันนั้นไม่ไม่รู้เลยค่ะ

เพราะมันก็ปกติ story มันคอมเมนต์ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ แฟนว่าไงบ้าง
แฟนๆอยากให้เป็นมือพี่ปั้นไหม

เราไม่ได้อ่านพวกคอมมงคอมเมนต์รูปที่เราแบบลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เวลาแบบเราลงรูปเงี้ยอาจจะมามาคอมเมนต์ในรูปแทน

ใช่ อืม ส่วนใหญ่คน เชื่อหรือไม่เชื่อคะ

ไม่เชื่อว่าจะมีอะไรแบบนี้

เราก็แบบเฮ้ยทำไมไม่เชื่อกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่าคือถ้าเพื่อนๆอะ

เรามีคนคุยหรือเราไม่มีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะ คือจริงๆอะเราตั้งใจจะหลอกเพื่อนนั่นแหละ

อวดหน่อยอะไร เงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี

ค่ะ แต่ครั้งนี้ก็คืออาจจะทำให้บางคนตกใจจริงๆเอ๊ะ อะไร ก็

ที่ตกใจก็คงอาจจะเป็นแบบพวก

ก็ยังไม่มีนะคะอ่าฮะ moment นั้น เขามี

เลยเนอะ ไอ จีอะ ให้ติดตามทุก เออ อะไร นะคะพี่ ปั้นตาม ดูไหมคะพี่ปั้น

เราไม่ได้ไล่ดูว่ามีใครดูบ้างอะค่ะ

ตอนนี้ทำคะแนนไปขนาดไหนแล้วคะสำหรับปั้นจัน
ก็ยังต้องดูต่อไปยาวๆค่ะ

ยังไม่ได้เริ่มจะให้คะแนนเลยค่ะ

ไม่เริ่มบททดสอบอะไรเลยตอนนี้ ค่ะ

ตอนนี้ติดขัดอะไรคะที่แบบเป็นเรื่องหลักของเราที่แบบว่าค่ะ
ที่แบบว่าต้องขอดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่อยแบบเริ่ม

ด้วยความที่เราอายุก็ค่อยๆแบบเริ่มเยอะขึ้น
ก็เลยแบบว่าอยากดูอะไรให้มันแบบ

เฮ้ยอย่าเพิ่งมาแบบรีบเร่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ท่าที ท่าที
ท่าทีของพี่ปั้นจันเขาจริงจังมากแค่ไหน

เขาก็คงตั้งใจในส่วนของเขาแหละค่ะ

กับณจุดที่เขายืนตรงนี้ อือหือก็ เอ่อ

เพราะว่าตอนนี้มันอาจจะแบบ

แต่เขาก็บอกว่าเขา จริงจังนะคะ ใช่ค่ะก็

แบบไม่รู้ว่าโหมดจริงจังของเขามันคือแบบไหนอะไรเงี้ย

สิ่งที่เขาตั้งใจทำก็เรื่อยๆแหละค่ะ

ใช่ก็คือบางคือเราอะ

ก็พูดตรงก็เอออะค่ะ
คือแบบบางทีก็ไม่ได้ดูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พี่ๆเขาก็จะคอยแบบดูให้มากกว่าว่าแบบ
เอ้ย มีตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็แบบเออคอยช่วยพูดช่วยดูให้อย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เพราะว่าบางทีเราก็แบบ เราเป็นคนไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

รายงานเราไปไหนทำอะไรอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะเวลาคุยกันอะไร
รายงานเหรอคะก็ ข้อมูลถึงเราไหม

ถือว่าอยู่ในลู่ในทางที่ คู่ควร อันนี้
อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า
เอ่อจะบอกว่ายังไงดีอะโอเคบอกบอกให้เรารู้
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือเราไม่ได้อยู่กับเขาหรือว่าไม่ได้เห็นไง

ระหว่างฐิสากับทีมใครเข้มงวดกว่ากัน

ที่คอยจับตาดูปั้นจัน ใครเข้มงวดมากกว่ากัน อืม
ใครเข้มงวดมากกว่ากันเหรอคะเราก็ว่าเราก็เข้มในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ เออ

จริงๆจะมีโอกาสแบบว่าไปร่วมทริปหรือ hang out อะไรกันไหมคะ

ไปทริปหมายถึงแบบไปเที่ยว แบบไปเที่ยวดำน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยไหว้พระ

แต่ถ้าไปทริปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังค่ะ

ใช่ค่ะ อันนี้เราก็หนีไปของเราเอง